คุณผู้ชมคะเรื่องที่มีงูโผล่ออกมาจากโถส้วมเนี่ยมีให้เห็นอยู่บ่อยจริงนะคะ
คราวนี้เนี่ยค่ะเป็นแบบชักโครกนะมีผู้ชายคนนึงอายุสิบแปดเขาก็ปวดท้อง
ก็นั่งโถส้วมชะโครกนี่แหละก็นั่งเล่นมือถือไปผ่านไปสักห้านาที
รู้สึกเหมือนอะไรมางับที่บริเวณอันทะ ก้มลงไปดูงูนะคะ โอ้โห
งูเหลือมตัวใหญ่เลยแล้วมันงับไม่ปล่อยนะคะเขาตัดสินใจเอามือจับหัวงูแล้วดึงออกค่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะไม่งั้นมันไม่ปล่อยค่ะแล้วก็สะบัดงูทิ้งรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำนะคะ
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ที่เห็นหยดหยดบนฝาชะโครกอะคือเลือดนะคะ เลือดค่ะแต่เราทำเป็นสีดำๆนะคะเลือดนะฮะ ครับ
และดูงูสิคะงูตัวนี้ยาวประมาณเมตรครึ่ง
อันนี้เป็นงูที่กู้ภัยเนี่ยตอนที่เขามาช่วย เขามีงูติดมาพอดี ใช่ค่ะ
เขาเอามาจำลอง เพราะว่างูตัวจริงอะ ไปแล้ว จำลองให้ดู มันหนีไปค่ะ
มันกัดเสร็จแล้วเขามันกัดเขาเสร็จเขาหนีไปเลย
เขาบอกว่าคือพอกัดเสร็จเนี่ยเขาดึงออกใช่ไหมคะ
งูตัวเนี้ยพยายามจะเลื้อยตามมาเขาก็ปิดประตูห้องน้ำ
พยายามที่จะเอาประตูหนีบงูอะค่ะแต่งูเนี่ยมันสะบัดดิ้นหลุด
เป็นนามสมมุตินะคะ นำส่งโรงพยาบาล ครับ
หมอเย็บไปสามเข็มแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นห้าโมงเย็น

เดี๋ยวให้คนบาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังดีกว่า ก็ ผมก็กลับมาถึง สักพักอยู่ๆก็แบบ มีอะไรไม่รู้พุ่งขึ้นมางับเลย ผมก็กำแน่นเลยพี่กำแน่นเลยแล้วก็ดึงมันออกวิ่งจากห้องน้ำปิดประตูทับหัวมันไปทีนึงแล้วมันก็หดกลับเข้าไปผมก็ปิด
แม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะคุณแม่
สุตาพัฒน์อายุสี่สิบสี่เล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุแม่ก็ทำงานอยู่
ลูกชายโทรศัพท์ไปบอกว่างูกัด

พอกลับมาถึงบ้านรอยเลือดเต็มเลยนะคะ

แล้วเลื้อยขึ้นมาตามท่อจากบ้านหลังอื่น
แล้วมาโผล่ในชะโครกห้องน้ำบ้านเราหรือยังไง

ท่อระบายน้ำหนีไปยังจับไม่ได้นะคะ
คุณแม่บอกว่าตามคลิปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
คืองูที่กู้ภัยเอามาจำลองเหตุการณ์

เวลาอยู่ในชักโครกมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ

เราก็งงว่าคือมันก็โผล่มันไม่ได้โผล่ในบ้าน

เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่อมันต่อยังไง
เมื่อเมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อเช้ายังไม่เจอ
เมื่อคืนนี้ตอนที่ระหว่างรอค่ะคือเปิดหมอนแล้วคือเขาโผล่หัว
ก็เวลาเข้าห้องน้ำอะนะคะก็ก็น่าจะกดชะโครกก่อนสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ค่ะแต่ของลูกชายเนี่ยเขาบอกเขาเข้าไปสามนาทีแล้วมั้งคะ หรือดูด้วย

อุปกรณ์กันงูอะค่ะเพราะตอนนี้ก็คือแบบ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของโครงการหมู่บ้านนะคะ
ให้มาช่วยดำเนินการให้นะคะเบื้องต้นส่วนใหญ่เขาก็จะมีการติดตะแกรง
ช่วงท่อระบายน้ำที่เป็นช่วงต่อกับบ่อเกลอะค่ะ

เดี๋ยวนี้ก็ตามร้านที่ขายพวกสุขภัณฑ์อะไรพวกนี้